ตอนนี้เนี่ยโคโยตี้มาแรงแบบโชะ

อุ้ยอุ้ยคน ชอบเขาเหรอ

ของเจ๊คนก็ตามเยอะ

ก็คนชอบก็ประมาณสองสามแสนอะ

เนี่ยเป็นขนมเคลือบช็อกโกแลตกับทุเรียน

เดินแบบว่าแบบเดินแบบเซ็กซี่หน่อยอะ

เคไหม น้องครับ

เรียกแขกเรียกลูกค้าเข้าร้าน

พี่ขอดูหน่อยฮะ โอ้โห พี่เป็นรถได้ไหมคะ พี่เป็นรถได้ไหมอะ

เออเป็นรถเป็นรถ เป็นรถเป็นรถ โอ้ยรถ

ฮะแบบล้างรถไง
โอ้โห
นั่งเลยลูก

นั่งเลย นั่งเลย นั่งเลย ก้มหัวมา เลย โอเค

ไหม
ดนตรีมา ดนตรีมา
โยกโยกค่อยๆนั่งค่อยๆโยกแล้วค่อยๆนั่ง โยกย้ายค่อยๆนั่งทั้งตัวนั่งทั้งตัวทั้งตัวเลย

คุณทองสุขขึ้นมานั่งนั่งเลย หัวมือ โอ้โห

Service พระสงฆ์ service พระสงฆ์ เฮ้ย โอ้สวิตคอยบริการพระได้ได้

นี่พูดเข้าใจพูดเลย เฮ้ยพี่เป็นเด็กวัดได้เป็นยากป่ะ เด็กวัดทำไง ไม่ยากหรอก ไอ้ มึงก็ถามไม่ไม่คิด ถามง่ายๆเด็กวัดไอ้นี่เด็กวัดวัด
จะกูเหรอวะวัดจะกูเหรอวะ มาไวอะ มาไว แต่น่ากลัวพี่เป็นเด็กวัด โอ้โหเมื่อเช้าพี่เชื่อไหม ขนกัน เอาทำไมอะ อะไรกัน

อระฆัง ผมก็ล้างบาตร กำลังล้างๆอยู่ก็คว่ำบาตรไว้ เออ

พอหันไปดูที่บาทบาทนี้เลย

ผมนี่รวบรวมความกล้าเลยพี่

เปิดขึ้น เท่านั้นแหละพี่
ผี แมวแมว

แล้วนี่จะมาซื้ออะไรที่นี่แมวไม่มีขายนะ
เออ ไม่ได้มาซื้อแมวซื้ออะไรหรอก
แต่พอดีเมียผมอะเด็ เอาทำไมอีกอะ
เปล่า อืมลำยองธรรมดา ทำไมอะเป็นที่ตัดต้นกล้วยเหรอ เมื่อล่าสุด ลอยกระ
เอาไปตัดหัวแมวเหรอ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ จะตัด

สวนเลยเดินไปสักพักเหมือนมีคน

แล้วไม่รู้ไปสุสานอะผมก็ไปเยี่ยวเลยอะ
ยังยังเอางี้ยังไม่ทันสุด

ยังไม่ทันสุดเลยยังไม่ทันสุดนะนะ

เฮ้ยสับเปลือตบเหรอ?
ค่ะ

เมียผมอีนางลำยองเนี่ยมันแพ้ท้อง
แล้วมันก็ไปเห็นยายกินลำไย
น้ำลายยายไหลย้อย
ก็เลยอยากกินลำไยเหมือนยาย

ลำไยลอยแก้ว ราคาไม่แพง

เพราะคือลำไยอบแห้งราคาไม่แพง

สรุปลำไยแปรรูปสามชนิดเนี้ย

และนี่ก็คือคำถามข้อที่สี่ของคุณลินลา

ไม่รู้ว่าคุณลินลาจะตอบได้หรือไม่
ช่วงหน้าหนุ่มกลับมาให้กำลังใจเธอกันต่อครับ